แอบถ่ายถ้ำมองเนี่ยเรานำเสนอข่าวเป็นประจำดิฉันไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ตกเป็นเหยื่อ กับคนที่เป็นโรคจิตใครจะจิตกว่ากัน เพราะคนที่ตกเป็นเหยื่อเดี๋ยวนี้เขาก็กลัวนะ เวลาเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังดูพร้อมๆกัน ค่ะ เออใช่
มันเกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
เมื่อกี้ได้เห็นไปแล้วอยากให้ดูอีกทีหนึ่ง
ว่าคนประเภทนี้มันยังมีอยู่ในสังคม

เฮ้ยผมให้โอกาส ไปเลยไปเลย เฮ้ย ลักถ่ายคลิปในห้องน้ำไหม
นั่นแหละค่ะพี่คนที่เป็นเจ้าของคลิปบอกว่า
ผมให้โอกาสคือพี่แกเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน
แล้วเห็นผู้ชายลักษณะคล้ายคล้ายกับสาวประเภทสอง
ไม่แน่ใจแกคิดว่าข้างในเป็นนกขุนทองหรือเปล่า

แต่มันไม่ใช่นะคะสาวประเภทสองคนนี้พยายามมากเลย
เอามือถือค่ะลอดช่องลงไปเห็นไหมข้างใต้อะ
ใต้ประตูแล้วพยายามไปถ่ายผู้ชายที่นั่งปลดทุกข์
อยู่ในห้องน้ำแล้วพี่คนนี้พลเมืองดี
เขาผ่านมาเห็นพอดีเพราะว่าจะเข้ามาปลดทุกข์เช่นเดียวกัน
ก็เลยใช้มือถือของตัวเองถ่ายคลิปของสาวประเภทสองไว้
กลายเป็นคลิปซ้อนคลิปเราเห็นคลิปนี้
แต่เราไม่ได้เห็นคลิปของสาวประเภทสองนะ

นี่เป็นภัยสังคมที่เรานำมาเตือนไว้
ปักหมุดนิดนึงค่ะเตือนภัยนิดนึงนะคะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจุดไหนอย่างไร
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันที่จังหวัดลำปางนะคะ
แม่บ้านของปั๊มน้ำมันเนี่ยเนี่ย
คุณผู้หญิงท่านนี้พี่แกก็พาไปดูที่จุดเกิดเหตุ
เห็นสาวประเภทสองในคลิปมาใช้บริการห้องน้ำภายในปั๊มน้ำมัน
จุดนี้บ่อยครั้งคุณดูสิช่องนี่มันไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะ เดียวเท่านั้นเอง
เออแกก็พยายามนะสาวเพศสองคนนี้ แม่บ้านเล่าต่อบอกว่ามาใช้บริการแต่ละครั้งเนี่ย
คือมันนานมากนานผิดปกตินานเวอร์แต่ พอเห็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ก็รู้แล้วอ๋อมาแอบถ่ายนี่เองแล้วมีคนมาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอมีคนรู้ตัว
เนี่ยสาวสองเนี่ยรู้ตัวก็เลยออกไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวฟังเสียงแม่บ้านกันหน่อยค่ะ
คืนตรงนี้จะสว่างมาก ประตูห้องน้ำเราก็สูงค่ะ ตัวตัวประตูสูงแล้วก็ตรงข้างล่างก็จะรูแค่เหลือแค่นิดหน่อยอะค่ะ เขา เขามาทำยังไงบ้าง
เขาก็จะมานั่งอยู่แถวหน้าห้องน้ำเนี่ยค่ะบางทีก็เข้าห้องน้ำบางทีก็บางทีก็เห็นเราเดินออกมาแล้วเขาก็เดินกลับไป ก็สักพักหนึ่งอะค่ะเพราะว่าเราต้องเดินเข้าเดินออกถูห้องน้ำเป็นเป็นประจำอย่างเงี้ย นานไหม เออคุณแม่บ้านบอกต่อนะคะนึกว่าเป็นช่างภาพมืออาชีพ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่มาแอบถ่ายแบบนี้
เพราะก่อนหน้านี้เคยเห็นสาวสองคนนี้
วนไปเวียนมาภายในปั๊มน้ำมันแห่งนี้
แล้วก็จุดที่เขาจะมาบ่อยเนี่ยคือ
ห้องน้ำมาบ่อยมากมาเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองอะค่ะ
แม่บ้านเลยบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ต้องนำมาอยากให้สื่อมวลชนเนี่ยเตือนภัยนะคะ
แต่สิ่งที่น่าเสียดายมากกว่านั้นคุณแม่บ้านคนนี้
จำหมายเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของสาวสองคนนี้ไม่ได้แต่จำหน้าได้แม่นยำเลยนะคะ
ว่าหน้าตาเนี่ยเป็นยังไงถ้ามาอีกครั้งนี่อ่า

คือคันที่สาวสองเนี่ยเขาขับออกไป
แล้วคือขับมาเพื่อก่อเหตุแบบนี้เลยมาถ่ายแล้วก็รีบขับออกไปแบบนี้
มองไม่เห็นทะเบียนชัดๆเนาะ นี่นี่เรียนว่าเดี๋ยวจะมีคนแจ้งเบาะแสให้แหละนะ เออ
ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยค่ะแบบนี้เราเคยเตือนกันแต่ผู้หญิง
แต่คราวนี้มันก็เกิดกับผู้ชายแล้วน่ากลัวทุกเพศเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม